คุณผู้ชมเขาว่ากันว่าศึกแม่สามีกับลูกสะพ้ายเนี่ยมันดุเดือดยิ่งนัก
พาไปดูที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทะเลาะอะไรกันขนาดนั้นนะคะ
ลูกสะพ้ายไปว่าจ้างช่างมาเลยนะแล้วทุบผนังอะ
ผนังห้องนอนแม่สามีสภาพนี้เลยค่ะ
หินเอยปูนเอยที่ถูกทุบเนี่ยช่างไม่เก็บนะ
ก็กองอยู่บนที่นอนอะ แล้วจะนอนตรงไหนคะ
มองแทบไม่เห็นเตียงอะค่ะแม่สามีกลับมาเห็นสภาพห้องนอนแบบนี้ได้แต่ยืนกระพริบตาปริบ
อ้าวคืนนี้ฉันจะทำยังไงดีนู่นค่ะต้องไปกางเต็นท์นอนนอกบ้าน อืม
แม่สามีนะคะคือนางแววค่ะอายุหกสิบสามปีแล้วค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็เป็นเจ้าของห้องนอนห้องนี้ด้วยนะคะ
สภาพห้องนอนตัวเองที่มีแต่เศษปูนเศษหินกระจายอยู่เต็มเตียงเนี่ย
เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานแหละ
คือดูจากสภาพแล้วโอ้โหครั้นจะให้ฉันเป็นคนขนไอ้เศษอิดเศษปูนเนี่ย
ออกไปทิ้งเองก็คงไม่หวาดไม่ไหวเนาะหกสิบสามแล้วเนาะ
สุดท้ายทำได้แค่กางเต็นท์นอนนอกบ้านนะคะ ล่าสุดนี้ก็ยังไม่ได้เก็บกวาดเศษปูนอะไรกันเท่าไหร่เลยนะคะ
ก็ถามไปว่าเอาแล้วคนที่ทุบผนังห้องนั้นคือใคร
เธอบอกว่าเป็นช่างที่อดีตลูกสะพ้ายจ้างให้มาทุบ
ทีนี้จังหวะที่ทุบเสร็จเนี่ยปรากฏว่าลูกสาวลูกสาวของแม่สามี
ลูกสาวของนางแววนะคะ ก็มาเจอเหตุการณ์เนี้ยพอดีอะลองลองเธอให้เธอดูคลิปนี้หน่อย ไม่ได้รับแจ้งที่เจ้าของบ้านใครมาบุกรุกบ้านหนูนะคะ ซึ่งหนูไม่ได้มอบหมายให้เข้ามาในหมู่บ้านหนู และมาทำร้ายค่ะ
ของบ้านหนูด้วยนะคะอย่า ออกไปเลย ไม่ได้รับแจ้งนี่เจ้าของบ้านใครบอกให้มาทำใครมีหน้าที่ให้มาทำ
คุยกันแล้วเรื่องอะไร คุณอยู่บ้านไหนคะหนูแจ้งความแล้วค่ะ อยู่นี่แหละค่ะ
อย่ามายุ่งอย่ามายากมึงอยากเจอกูบอกกูบอกมึงเลย
นี่ค่ะทำบ้านพวกหนูพังค่ะมาทุบข้าวของหนูเสียหาย
ห้องนอนแม่หนูก็เสียหาย หนูจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ทุบของพวกหนูแตกหมดเลย
เอาออกเลยตำรวจกำลังมา รอตำรวจก่อน
ค่ะนี่ค่ะอีน่ามันทำมันเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองค่ะ
นี่ค่ะเสียงที่ได้ยินในคลิปเนี่ยคือเสียงของลูกสาวของนางแววนะ
ที่ห้องนอนโดนทุบพังอะจังหวะเธอกลับมาบ้านเนี่ยเธอก็เห็นเนี่ย
รถกระบะเนี่ยคือช่างที่เป็นคนทุบเธอก็โวยวายก่อนเลยว่านี่มันอะไร
ทำไมอยู่อยู่มาทุบบ้านเธอแบบนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วหรือยัง
ผู้หญิงเสื้อดำคนนี้คืออดีตลูกสะพ้ายบอกว่าก็ตกลงกันแล้ว
ตกลงมันเป็นอะไรยังไงกันแน่เราส่งผู้สื่อข่าวไปคุยกับนางสาวนกนะคะ
ก็คือลูกสาวของนางแววนี่แหละไปฟังจากปากเธอชัดสิว่า
ตกลงแล้วตกลงกันแล้วหรือยังหรือมันเรื่องอะไรกัน
ทำไมถึงทุบบ้านกันพังลั่นขนาดนี้
เคยมีความผูกพันเป็นเป็นลูกสะพ้ายของแม่ค่ะ
ทีนี้ก็ประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้หย่าล้างกันไปเรียบร้อยแล้ว
ก็มีเอกสารหย่าล้างทีนี้ทาง ทางผู้ใหญ่บ้านขอไว้ว่า
ให้เขาอยู่ในพื้นที่นี้ก่อนในทะเบียนบ้านหลังนี้ก่อน
เพื่อที่จะให้เขาได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านต่อไป
ทางแม่ก็ยินดีให้อยู่ต่อยังไม่เอาออกจากทะเบียนบ้าน
แล้วเขาก็ลักลอบเอาเอกสารของแม่นะคะ
เป็นทะเบียนบ้านโฉนดประชาชนโฉนดที่ดินผืนนี้
และก็ทำหนังสือมอบอำนาจขึ้นมาเซ็นเป็นลายเซ็นคุณแม่
ส่งไปที่ตำบลหนองแวงควง เพื่อจะขอออกทะเบียนบ้าน
ขอออกบ้านเลขที่ตรงตรงนี้ซึ่งมันเป็นที่ต่อเติม
เราไม่ได้ทำเราไม่ได้มอบและเอกสารเราก็ไม่ได้ให้
เดี๋ยวสรุปให้คุณผู้ชมฟังแต่บอกไว้ก่อนว่าก็คือที่ว่าที่เรียกว่าเป็นอดีตลูกสะพ้าย
เป็นเพราะว่าหย่ากับลูกชายของนางแววเจ้าของบ้านไปแล้ว
ประเด็นก็คือมันเริ่มจาก ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ๆมีเจ้าหน้าที่อบตหนองแวงควงมาถ่ายภาพที่บ้าน
บอกว่ามีคนไปยื่นเอกสารขอบ้านเลขที่โดยมีเอกสารมอบฉันทะจากแม่ก็คือนางแวว
แต่พอนางแววดูปรากฏว่าเอ้ยนี่มันเอกสารฉบับเก่าไม่ได้ใช้แล้วนี่มีคนปลอมแปลงลายมือชื่อเธอทั้งหมด
โกรธมาก ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นางแววเลยไปโรงพักหนองแวงควง แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่รับแจ้งความ
เพราะเอกสารไม่ครบเธอร้อนใจก็เลยไปสพเมืองร้อยเอ็ดเลยค่ะที่นั่นเนี่ยเจ้าหน้าที่รับแจ้งความ
แล้วก็ให้ถือเอกสารมาที่สพนแวงควง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เชิญอดีตลูกสะใภ้มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ทำบันทึกข้อตกลงให้อดีตลูกสะพ้ายย้ายของออกจากบ้านภายในสี่มีนาคม
หลังจากย้ายของออกจะทุบห้องของอดีตลูกสะพ้ายทิ้ง และถ้าอดีตลูกสะพ้ายมาที่บ้านหลังจากวันนั้น
จำเป็นต้องได้รับคำอนุญาตจากเจ้าของบ้านก่อนเพราะถือว่าออกจากบ้านไปแล้ว ค่ะ
มาห้ามีนาคมนางแววเนี่ยให้ช่างมาทุบห้องนอนอดีตลูกสะพ้ายก่อน
ซึ่งตอนนั้นลูกสะพ้ายเนี่ยขนของออกจากห้องไปหมดแล้วนึกว่าจะจบตามข้อตกลง
แต่กลายเป็นว่าหกมีนาคมบ่ายโมงค่ะนางแววกับสามีออกไปทุ่งนา
อดีตลูกสะพ้ายเนี่ยอยู่ๆพาช่างมาสองคนขับกระบะเชฟโรเลตสีม่วงทะเบียนบทเจ็ด
อุปกรณ์ช่างมาแล้วก็ทุบผนังห้องทุบพื้นกระเบื้องห้องของตัวเอง
แล้วก็ฝ้าจัวของบ้านช่างก็ทุบจนผนังปูนแตกทะลุจัวแตกร่วงไปหมดเลย
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องของอดีตลูกสะพ้ายกับห้องของนางแววแม่สามีเนี่ย
เหมือนเขาใช้ผนังติดกัน มันทุบไปแล้วมันก็เลยเป็นสภาพแบบนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ดูแผนผังบ้านให้คุณผู้ชมเห็นภาพหน่อยก็แล้วกัน
ห้องนอนของอดีตลูกสะพ้ายนะคะอยู่ติดกับรั้วหลังบ้านเห็นไหม
ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นคือห้องของอดีตลูกสะพ้ายส่วนทางซ้ายมือคือห้องของนางแววอดีตแม่สามี
พอเธอทุบกำแพงปุ๊บเนี่ย ไอ้ปูนต่างๆมันก็เลยทะลุเข้าไปตรงฝั่งเตียงอะฝั่งแม่ สามีเพราะมันลักษณะคือมันทุบจากข้างนอกเข้าข้างใน เศษอิฐมันก็เลยเข้าไปตรงนั้นกันหมดเลยนะคะ สภาพเตียงสภาพห้องก็เลยเละเทะไปหมดเลยปกติแล้วห้องนี้เนี่ยคนที่นอนก็จะมีนางแวว ค่ะ
มีสามีแล้วก็มีหลานด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เขาอยู่กันทั้งหมดเนี่ยหกชีวิต
ก็คือพ่อแม่พ่อแม่ก็คือนางแววกับสามีเนาะอายุก็เยอะแล้วล่ะ
นางแววก็หกสิบสามแล้วอะแล้วก็มีพี่ชายแล้วก็หลานอีกสองคน
ซึ่งเป็นลูกของพี่ชายอันนี้คำบอกเล่าของนางสาวนกนะคะ
ลูกสาวนางแววรวมถึงอดีตพี่สะพ้ายเนี่ยก็อยู่บ้านหลังนี้ด้วย
แม้จะหย่ากันไปแล้วนะหย่ากับลูกชายนางแววไปแล้วนะคะ
เออแต่ก็ให้อยู่ด้วยแต่ว่าก็คือต่างคนต่างอยู่นะ
ไม่ยุ่งเกี่ยวกันจนกระทั่งอยู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยแหละค่ะ มันบ่คือเห็นบุญคุณคนเลยคนอิน ตัวอันตราย ใครอยู่ใกล้ก็ไหว้ว่า
ที่เขาเซ็นไปเนี่ย บ่ เอกสารทุกอย่างถือว่าปลอม ปลอมแม่นบ่ ปลอม แล้วเรื่อง
เป็นอย่างจังค่าถูกป่านยายแล้วมันเป็นไผ่

โฉนดที่ดินเพื่อจะนำเอกสารโฉนดโอนเป็นของหนูหรือว่าหนู

ไม่เคยคิดเลยค่ะ หนูแค่ต้องการขอทะเบียนบ้านแค่นั้น หนูไม่ได้ไปไปไปเซ็นเอกสารโฉนดเพื่อที่จะมาโอนเป็นของหนูเหมือนที่เขากล่าวหา อะ นี่ค่ะฝ่ายเจ้าของบ้านบอกยังไม่ตกลงฝ่ายอดีต ลูกสะใภ้บอกตกลงกันแล้ว นี่ นะคะอะคือ ค่ะ
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ แต่ว่าทางฝ่ายของเจ้าของบ้านเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะ คะ ใช่
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วเรียบร้อยแต่ทีนี้ค่ะทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ทางคนในพื้นที่เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวต้องฟังความทั้งสองฝ่ายกันแล้วกันเบื้องต้นเนี่ยมาคุยกันก่อน
เคลียร์กันก่อนมันน่าจะดีกว่านะคะก็ถึงแม้ว่าจะไปแจ้งความเอาไว้
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องมีการเรียกมาไกล่เกลี่ยมาเจรจากันนั่นแหละ